คุณผู้ชมครับในช่วงนี้คุณผู้ชมกลับมาติดตาม
ความเคลื่อนไหวของประเด็นข่าวสารต่างเพิ่มเติม
และเช่นเคยครับยังสามารถส่งข้อความผ่านทางไลน์ของไทยรัฐ
เพื่อน้อมสำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้

โดยสามารถส่งข้อความมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
และถ้าหากว่าเราจะไปดูกันที่ท้องสนามหลวง
ณวินาทีนี้กรุงเทพมหานครบอกว่า
พร้อมแล้วนะครับในการจะคืนพื้นที่ให้กับสำนักพระราชวัง
เพื่อเตรียมดำเนินการจัดสร้างพระเมรุมาตรต่อไปครับ
รวมทั้งขอความร่วมมือประชาชนให้ออกจากพื้นที่ท้องสนามหลวง
ตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไปของแต่ละวัน
เพื่อจะอำนวยความสะดวกเคลียร์ความเรียบร้อยของพื้นที่
ติดตามบรรยากาศล่าสุดพร้อมกันกับคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้ง

รายงานสดจากสนามหลวงครับ เชิญครับ

สนามหลวงหลังเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาของทุกวันนะครับ เพื่อแก้ปัญหาคนเร่ร่อนที่เดินทางมาพักค้างคืนที่นี่ครับ เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่สนามหลวงครับ
เพื่อเตรียมดำเนินการจัดระเบียบใหม่ก่อนคืนพื้นที่สองในสาม
ให้สำนักพระราชวังดำเนินการก่อสร้างพระเมรุมาตร โดยล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้นำรถบดถนนเข้าเขี่ยพื้นที่สนามหลวงบาง
ส่วนแล้ว เพื่อรองรับการขนย้ายเต็นท์ของจิตอาสาและประชาชนที่จะเดินทางมาที่นี่ครับ โดยพลตำรวจเอกอัศวินขวัญ
เมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพก็กล่าวว่านอกจากการจัดระเบียบ
พื้นที่แล้วหลังจากนี้จะไม่ให้ประชาชนเดินทางเข้ามาในสนามหลวงหลังจาก
เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาของทุกวัน

ส่วนประชาชนที่มีความประสงค์จะพักค้างคืน
ยังสามารถประสานที่กองอำนวยการร่วมกรุงเทพมหานครได้ตามปกติครับ

ขณะนี้มีเพิ่มวัดสวนแก้วมาแล้ว
หลวงพ่อพยอมกรยาโนเนี่ยท่านให้
อีกห้าร้อยมีห้องแอร์ด้วยนะครับ

ถ้าครอบครัวจะอยู่ สามถึงหก คน
ก็มีห้องส่วนตัวให้นอนรวม สามถึงหก คน

มีที่อาบน้ำมีรถรับส่งทางกรุงเทพมหานครก็จัดรถรับส่งที่ป้ายลงทะเบียน

โดยเต้นจิตอาสาที่จะแจกจ่ายน้ำดื่มและอาหาร
ว่าจะถูกย้ายไปอยู่บริเวณฝั่งซ้ายและขวาของท้องสนามหลวง
คือบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และบริเวณฝั่งตรงข้ามศาลดีกาเท่านั้นครับ
ส่วนบรรยากาศตลอดช่วงค่ำคืนนี้ยังคงมีประสบคณิกรใช้เวลาหลังเลิกงาน
ในการเดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้ากันอย่างเนืองแน่น
และเนื่องจากมีปริมาณประชาชนไม่แออัดมากนักทุกคนก็ยังสามารถเดินทางเข้าไปในพระบรมมหาราชวัง
โดยไม่พบยอดตกค้างแต่อย่างใดครับ
ส่วนการขนย้ายอาหารและน้ำดื่มของจิตอาสายังสามารถดำเนินการได้
หลังจากเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาจนถึง ห้า นาฬิกาของทุกวันนะครับ
หากเลยเวลาไปแล้วก็ต้องดำเนินการขนย้ายที่บริเวณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แทนครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากพระบรมมหาราชวัง